โอ้โหตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า

ก็ยังไม่ถึงขั้นระบาดรอบสองนะครับ
เพียงแต่ว่าเราพบผู้ติดเชื้อในประเทศเนี่ยนะ
หลังจากที่มีคนที่ลักลอบผ่านเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ

แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีข่าวที่คนก็ตกใจพอสมควร
เพราะมีเจ้าของแพร่ปลาในตลาดกุ้งที่สมุทรสาครอายุหกสิบเจ็ดปีเป็นผู้หญิงเนี่ย

โดยที่ไม่ได้ลักลอบผ่านมาทางไหนอะไรยังไงทั้งสิ้น
ก็เขาอยู่ที่นี่อยู่ที่นั่นนั่นแหละไม่ได้ออกไปไหนเลย

ล่าสุดวันนี้ครับทุกผู้ชมครับพบว่าคนที่เป็นคนในครอบครัวของเจ้าของแพร่ปลาคนนี้

ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มอีกสามคน

คำถามตามมาทันทีก็คือว่าเอาละตอนนี้ไล่สอบสวนโลก
กลุ่มเสี่ยงกลุ่มใกล้ชิดที่อยู่ใกล้ชิดกับหญิงไทยวัยหกสิบเจ็ดปี
คนนี้ที่เป็นเจ้าของแพร่ปลาที่สมุทรสาครเนี่ยนะครอบครัวติดไปสาม
แต่เจ้าของแพร่ปลาคนนี้ไปติดมาจากใคร
อันนี้สำคัญมากนะฮะไปติดมาจากใครนะครับทุกผู้ชมครับ

สถานการณ์โควิดสิบเก้าในไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากเมื่อวานหญิงไทยวัย หกสิบเจ็ด ปีเจ้าของแพปลาที่ตลาดกุ้งสมุทรสาครนะฮะ
พบว่าป่วยติดโควิดสิบเก้า มีอาการตั้งแต่สิบสามธันวาคมปวดเมื่อย
จมูกไม่ได้กลิ่นนะสอบประวัติย้อนหลังสองสัปดาห์ก่อนป่วยไม่ได้เดินทางไปไหนเลย
นี่นะฮะนี่คือ ไทม์ไลน์ของแม่ค้า ที่เป็นเจ้าของแพร่ปลาในตลาดกุ้งสมุทรสาครนะครับ
ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบธันวาคม ขายของ อยู่ที่ตลาดกุ้งทุกวัน แล้วต้องดูแลแม่ด้วยแม่ป่วยติดเตียงนะฮะ
ธันวาคมนะครับเธอเริ่มป่วยมีอาการปวดเมื่อยนะฮะจมูกเนี่ยไม่ได้กลิ่น
ก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับสิบหกธันวาคมวันนี้เนี่ยนะฮะ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับพบว่าต้องสงสัยจะติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ส่งไปตรวจซ้ำนะครับตอนสิบแปดนาฬิกาที่ตรวจแล้วต้องสงสัยเนี่ย
ทุ่มผลออกมายืนยันว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะนะฮะ
หลังจากนั้นก็ถูกส่งเข้าไปรับการรักษาตัวต่อนะครับ
ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะฮะตรวจเชื้ออ่าตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็พบว่า ติดจริงนะฮะ ก็ยืนยันชัดเจนแล้ววันนี้นะครับ
มีการตรวจสอบพบว่าผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้หญิงคนนี้นะครับ
จากที่ไล่สอบสวนโรคไปเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้ารายนะฮะ
แล้วคนในครอบครัวเนี่ยติดเชื้อไปสามจากเจ็ด
ดูแผนผังตรงนี้เลยครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดที่สุดนะครับกับเจ้าของแพร่กุ้ง
แพร่ปลาในตลาดที่สมุทรสาครนะครับวัยหกสิบเจ็ดปีนะฮะ
ที่สามรายที่ติดเชื้อเนี่ยนะครับเป็นคนในครอบครัวเนี่ย
มีแม่แม่อายุเก้าสิบห้ามีพี่สาวอายุเจ็ดสิบสามมีน้องสะพ้ายอายุห้าสิบเจ็ดนะฮะ
แล้วก็ยังมีคนที่ เป็นคนในครอบครัวแต่ตอนนี้ตรวจแล้วไม่ติดเชื้อนะฮะ
มีอยู่สี่นะครับก็มีลูกชายนะเพื่อนลูกชายน้องชายมีแม่บ้านนะครับ
แล้วก็มีแรงงานชาวเมียนมาอีกสองคน ที่ตอนนี้ยังรอผลตรวจอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
โอ้โห คือฟังแล้วก็ แม่คนก็อดเป็นห่วงแล้วก็กังวลไม่ได้
ใช่เพราะว่าจริงคนที่ติดเชื้อทั้งสามคนกลุ่มเสี่ยงหมดเลยเพราะว่าสูงวัยนะคะ
โดยเฉพาะคุณแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอายุเก้าสิบห้าปี
นี่ฮะ ก็เพิ่มอีกสามนะครับวันนี้นะฮะ
เป็นคนในครอบครัวกับเจ้าของแพร่ปลาวัยหกสิบเจ็ดคนนี้นะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้สบคนะครับ
พบว่ายังมีบุคลากรทางการแพทย์
ในโรงพยาบาลเอกชนอีกแปดคนนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ไปเข้ารับการรักษานะครับ
ก็ตรวจแล้วพบว่าไม่ติดเชื้อนะฮะ
มีแรงงานในตลาดกุ้งอีกแปดคนที่รอผลการตรวจอยู่
เขาแยกกลุ่มเสี่ยงเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีกลุ่มที่เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยก็ว่ากันไปนะครับ
ผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำเนี่ยมีอีกหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะฮะ
เป็นคนไทยสิบสี่เป็นคนเมียนมาอีกหนึ่งร้อย
ส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานที่ตลาดกุ้งที่สมุทรสาครนะครับ
รอผลตรวจอยู่เช่นกันสำหรับสถานที่ที่พบผู้ป่วย
ในตลาดกุ้งสมุทรสาครนะฮะตอนนี้ต้องจัดแยกโซนเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ โซนต่างๆตามแผนที่หน้าจอเลยนะครับ
ตลาดทะเลไทยห่างจากตลาดกุ้งเนี่ยสองกิโลเมตร
อยู่ระหว่างการสอบสวนเก็บตัวอย่างนะครับ
ที่ใกล้ชิดกันนะฮะตรงนี้ก็พบไปแล้วนะครับ
ว่ามีผู้ที่เป็นคนในครอบครัวติดเชื้อไปสามนะฮะ ค่ะ
มีทั้งแม่นะครับพี่สาวแล้วก็น้องสะพ้าย
กำลังหาผู้ป่วยผู้สัมผัสเพิ่มเติมด้วย นะครับ ค่ะ
หอพักศรีเมืองนะฮะนี่แรงงานเมียนมาก็พักอยู่เยอะตรงนี้นะครับ
ก็ต้องไปสอบสวนไปเก็บตัวอย่างเช่นกันนะฮะ
อย่างวันนี้ที่ตลาดกุ้งเนี่ยเขาก็ปิดตลาดเพื่อทำความสะอาดด้วยนะครับ

นายแพทย์โสพลเอี่ยมสุริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรค
ระบุว่าที่ ตลาด ทะเลไทย เนี่ย ท่านยัง สามารถไปจับ จ่ายซื้อของได้ตาม ปกติ นะครับ สุกรนะครับ ในระยะ นี้นะครับ แต่ เนื่องจากว่า เราพบ ผู้ติด เชื้อ

เพราะว่าแม้จะมีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไปไม่ได้นะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางสบคเองก็ทำความเข้าใจมาตั้งแต่โอ้โห

ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนเนี่ยคือมีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยคุณก็ไปได้

แต่ว่าจะไปหยิบจะไปจับอะไรคุณใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ เช็ดมือล้างมือบ่อยๆเท่านี้ก็ป้องกันได้แล้ว
ใช่ค่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นท่านไปได้นะครับตลาดทะเลไทยหรือว่าตลาดกุ้งที่สมุทรสาครนะครับ
ส่วนสาเหตุการติดเชื้อของเจ้าของแพร่ปลา หญิงวัยหกสิบเจ็ดปีนะฮะที่พบติดคนแรกแล้วคนในครอบครัวติดอีกสามเนี่ย
ตอนนี้กำลังสอบสวนโรคเพิ่มเติมนะครับ ต้องดูว่าติดมาจากใครนะฮะคือแน่นอนว่าต้องมีว่าติดมาจากใครอะ
ใครเป็นผู้ป่วยก่อนหน้านี้แล้วก็เธอไปติดเชื้อต่อเนี่ยนะครับหมายความว่าในพื้นที่อาจจะไม่ใช่คนแรกที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อาจจะมีคนที่ติดมาก่อนหน้านี้แต่เขาก็อาจจะไม่รู้ตัว เนี่ยต้องตามให้เจอนะฮะ อันนี้น่ากลัวมากนะคะ
เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปต่อแล้วกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้หลายคนเป็นกังวลกันมากเพราะว่าวันนี้ สิบแปด ธันวาคมแล้วนะคะอีกสอง อาทิตย์คือปีใหม่ปี ใหม่คือช่วงเวลาที่หลายคนก็เดินทางกลับไปเยี่ยมภูมิลำเนากลับไปบ้านไปอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเดินทางไปท่องเที่ยวบ้างตอนนี้หลายคนหวั่นใจว่าตกลงฉันต้องทำตัวยังไง ต้องขังตัว ครับ อ่า อืม
เพราะไม่รู้แล้วว่าที่มาที่ไปตรงนี้อยู่ไหนมันจะมีการระระระบาดระลอกสองไหม นี่ที่ตลาดกุ้งตรงนี้เขาปิดวันนี้เขาปิด นิ่งเห็นไหม ปิดเลย ตลาดเนี่ยปิดหนึ่งวันส่วนพื้นที่ตรงนั้นก็คือปิดสามวันเลยแล้วก็มีการเนี่ยทำมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาด ครับ
เรื่องนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมากล่าวถึงความคืบหน้าด้วยตัวเองนะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับเคสที่จังหวัดสมุทรสาครทางกระทรวงเนี่ยระดมเจ้าหน้าที่เต็มที่เลยเชื่อว่าสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของการกระจายเชื้อได้มีการสั่งการให้อธิบดีกรมควบคุมโรคแล้วว่าห้ามออกจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะสั่งการอธิบดีกรมควบคุมโรคเลยว่าให้ปักหลักอยู่ที่สมุทรสาครห้ามไปไหนเลย จนกว่าจะสืบสวนโรคสอบสวนโรคไปจนถึงตครับ
ที่อยู่ในวงเสี่ยงไม่ว่าจะสัมผัสสูงสัมผัสกลางสัมผัสต่ำจากผู้ป่วยคือจนกว่าจะเจอ ว่ายังไงและควบคุมได้อธิบดีกรมควบคุมโรคจะอยู่กับพี่น้องชาวสมุทรสาครที่นั่นนะคะ
ทีนี้นายอนุทินบอกว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือแม่ของผู้ติดเชื้อ ที่ว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงและอายุ เก้าสิบห้า ปี

อันนี้คือถือว่าความเสี่ยงสูงมากเพราะว่าอย่างที่เราเคยให้ข้อมูลกันไปนะคะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะรุนแรงมากสำหรับ หนึ่ง ผู้สูงอายุและ สอง คนที่มีโรคประจำตัว ครับ

ซึ่งตอนนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแพปลาหรือว่าจะเป็นครอบครัวอีกสามคนเนี่ยค่ะที่เป็นเอ่อมีคุณแม่มีน้องสะใภ้มีพี่สาวใช่ไหมคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในมือหมอหมดแล้วนะคะส่วนการตรวจเชื้อเนี่ยต้องขยายวงเพื่อให้เกิดความมั่นใจสูงสุดครับ
อย่างไรมันทวีคูณขึ้นไปแต่เอาเป็นว่าเพื่อให้ประชาชนสบายใจ
อย่าตื่นตระหนกจนเกินไปอย่างที่คุณภาคภูมิบอกค่ะ
เรายังออกไปไหนมาไหนได้แต่ขอให้เราระมัดระวังตัวให้ดี
อย่าตกสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาจะหยิบจับอะไรจะต้องมาจับใบหน้า
จะต้องหยิบของเข้าปากอะไรยังไงเนี่ยล้างมือทำความสะอาดเช็ดมือให้มันบ่อยครั้งเข้านะคะ
แล้วนายอนุทินบอกว่าถึงตอนนี้จะยังไม่ยืนยันแบบอย่างเป็นทางการ
แต่เท่าที่สืบสวนสอบสวนมาดูคิดว่าต้นตอเนี่ยน่าจะมาจากแรงงานต่างด้าว
เพราะว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเจ้าของแพร่ปลาเธอบอกใช่ไหมว่า
ไม่ได้ออกไปนอกพื้นที่เลยไม่ได้ออกไปไหนเลย
แล้วคนในครอบครัวเนี่ยตอนแรกหลายคนบอกว่า
หรือจะเป็นลูกชายน้องชายหรือเปล่า
ที่ต้องออกไปข้างนอกไปติดต่ออะไรสองคนนั้นเขาไม่ติด
ถูกไหมแปลว่าเขาก็ไม่ได้เป็นผู้แพร่เชื้อด้วย
คิดว่าน่าจะมาจากแรงงานต่างด้าวนี่แหละค่ะ

ที่นั่นเขาต้องมีเรือประมงเอาของมาขึ้น
ถูกต้องที่ตลาดเวลามาส่งปลาส่งกุ้งส่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งนายอนุทินบอกว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าในเรือประมง
เขามีมาตรการในการป้องกันมากน้อยแค่ไหน
ก็เดี๋ยวต้องไปไล่ดูประวัติส่วนตัวดูโทรศัพท์
ยืนยันเลยว่าแต่ละคนมาจากไหนไปไหนอย่างไรบ้าง
ซึ่งเบื้องต้นหลายคนเป็นกังวลว่าจะปีใหม่แล้ว
ล็อกดาวน์ไหมนะ จะปิดประเทศหรือเปล่านะ
จะมีการใช้กฎหมายพิเศษหรือเปล่า
เรื่องนี้นายอนุทินบอกนะคะว่ายัง
ยังไม่ถึงขั้นใช้อำนาจตามพรกรฉุกเฉิน
ก็ยังไม่ได้ออกคำสั่งให้ผู้ประกอบการนำแรงงานต่างด้าวที่มีอยู่

เพราะว่ายังถือว่าอยู่ในวงที่ยังตามเจอยังตามได้

ถ้าถึงจุดนั้นเมื่อไหร่เดี๋ยวจะทำแน่นอน
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเลยเถิดไปจนตามไม่ได้แล้วเนี่ย
ก็อาจจะต้องมีการออกคำสั่งอะไรออกมา
แต่ที่แน่อธิบดีกรมควบคุมโรคยืนยันแบบนี้นะคุณผู้ชม
คำมั่นสัญญากับประชาชนเอาไว้ว่า
จะปิดเคสที่สมุทรสาครนี้ให้ได้ภายในสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้ต้องเอาให้จบ สัปดาห์เนี่ยจะจบให้ได้แน่
เพราะว่าส่วนใหญ่คนไข้ยังไม่แสดงอาการเข้าขั้นอาการหนักหรือว่าวิกฤต
ก็ไม่อยากทำให้ประชาชนเกิดความกังวลใจในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
ตื่นตระหนกกันเกินไปนะครับ ใส่หน้ากากอนามัย แต่ไม่มีใครอยู่แถวๆนั้นเนี่ยหน้ากากอนามัยล้างมือหน้ากากอนามัยล้างมือ ตกตรง ตรงต้นตอนี่คือมาจากเจ้าของแพไหมคะหรือว่าหรือว่ามาจากแรงงาน เจ้าของแพเป็น น่าจะมาจากแรงงานมากกว่าที่อธิบดีกรมควบคุมโรครายงานมานะเพราะว่า จริงๆแล้วคนที่นั่งอยู่ในเรือประมงเขาก็ไม่รู้ว่า
เรียกตัวมาได้กว่าจะบอกความจริงนี่ต้องเอาโทรศัพท์มายืนยัน
ท่าขี้เหล็กเราก็เออรู้แล้ว ต้นตอของโรคมาจากตรงนี้

ท่านอธิบดียืนยันว่าจะปิดเคสภายในอาทิตย์นี้ให้ได้

ว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้

ไปติดตามความคืบหน้าสถานการณ์นี้ด้วยตัวเองเลยนะคะ
คือก็ต้องทำให้เกิดความมั่นใจสำหรับทุกคนที่สุด
เพราะว่าตรงจุดนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า
การจะไล่สอบสวนหาที่มาของต้นต่อของโควิด สิบเก้า
ที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย

ท่านผู้ชมลองคิดถึงภาพตรงนี้นะฮะ
ที่นี่คือตลาดทะเลไทยหรือว่าที่เขาเรียกว่าตลาดกุ้ง
ที่มหาชัยสมุทรสาครเนี่ยมีทั้งแพร่ปลาแพร่กุ้ง

เรือประมงต่างเนี่ยที่มีทั้งแรงงานคนไทย
แรงงานต่างด้าวเนี่ยอยู่บนเรือประมงเนี่ย
เข้ามาวันหนึ่งเนี่ยโอ้โห ไม่รู้กี่ลำ

มาถึงเอาอาหารทะเลขึ้นที่ตลาดนะเสร็จปุ๊บ
อย่าลืมนะครับว่าไม่ได้จบแค่ตรงนี้

มีผู้ที่เข้ามาจากตลาดต่างหลายแห่ง

มาซื้ออาหารทะเลแล้วก็ไปที่ตลาดของตัวเอง

เพราะฉะนั้นการไล่ไปหาคนที่เป็นต้นต่อก่อนที่
เจ้าของแพร่ปลาวัยหกสิบเจ็ดปีที่เป็นผู้หญิงคนไทยจะติดเนี่ย

แล้วป่านนี้จะไปถึงไหนแบบไหนอะไรยังไงแล้วนะครับ
หรือเธออาจจะติดขึ้นมาโดยตัวเอง
มันก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ ถ้ามันจะแบบอยู่ดีๆแล้วก็ไปพบเชื้อติดเชื้อขึ้นมาโดยอันนี้ก็ต้องไปดูว่ามันเกิดจากอะไร ค่ะ ใช่ก็คือต้องไล่อย่างละเอียดจริงๆค่ะ นี่คือบรรยากาศที่ตลาดกุ้งที่สมุทรสาครนะครับที่มา

มีทั้งแพร่กุ้งแพร่ปลานะครับอยู่ในพื้นที่เดียวกันนี่แหละครับ
เงียบเหงาแล้วฮะไม่มีใครเข้ามาจับจ่ายซื้อของอะไรทั้งสิ้น
จากพ่อค้าแม่ค้าคนงานที่เขามาช่วยกันทำความสะอาด
ร่วมกับเจ้าหน้าที่นะครับวันนี้ปิดหนึ่งวันนะฮะมีป้ายติดเอาไว้นะครับ
ตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
แรงงานชาวต่างด้าวเองก็มาช่วยกันล้างทำความสะอาดพื้นที่นะครับ
วินจักรยานยนต์รับจ้างคนหนึ่งที่อยู่ในตลาดที่อยู่แถวนี้นะฮะ
ตรงนี้ฮะวินหน้าตลาดนะครับ ก็คุยกับเรานะครับ
แต่ก็ต้องทำงาน มันก็ต้องทำมาหากินนะฮะ ค่ะ
ไม่ออกมาวิ่งวินเนี่ยก็ไม่มีรายได้
แต่ก็เชื่อมั่นว่าจะมีมาตรการในการป้องกัน
การตรวจคัดกรองบุคคลในพื้นที่นะแล้วก็การฆ่าเชื้อต่างนะครับ
เขาก็จะพยายามคอยช่วยด้วยนะแม้จะเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ไม่ได้เข้าไปทำงานในพื้นที่ตลาดเนี่ย
แต่ก็จะเฝ้าระวังด้วยการดูแลลูกค้าลูกค้าจะขึ้นรถเนี่ย
คุณต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะอะไรแบบนี้
แล้วถ้ามาถึงวินเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีเจลแอลกอฮอล์เอาไว้ให้คอยล้างมือด้วย

ก็กลัวพี่เพราะหนึ่งอะมันมันเงียบมาหลายวันแล้วอะครับ คนมันไม่ค่อยออก คือว่าเอะใจว่าทำไมคนไม่ค่อยออกวิ่งรถทุกทีวันละสี่ร้อย
นี่คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในไทยในช่วงเวลานี้นะครับ ใช่
ไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องตื่นตระหนกนะหรือว่าตกใจหรือว่า
โอ้โหไปถึงขั้นที่ว่ามันจะระบงระบาดอะไรรอบ

คุมสถานการณ์ได้เพียงแต่ว่าเราต้องช่วยกัน
ถูกต้องดูแลตัวเองกาดอย่าตก